คลินิกก็เถื่อนหมอก็เถื่อนค่ะ
ที่เป็นเหตุทำให้น้องกี้สาวประเภทสองวัยยี่สิบสองปี
ต้องเสียชีวิตจากการไปทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกนะคะ
เถื่อนคนนี้จับตัวได้แล้วนะคะ
ตอนถูกจับตัวครั้งแรกเนี่ยยังพูดจาเหมือนกับ
ไม่รู้สึกผิดนะคะคุณภาคภูมิ
ให้ข้อมูลกับตำรวจให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะบอกว่า
ถ้าคุณไม่มีเงินอยากทำศัลยกรรมถูกก็ต้องแบบนี้ล่ะ
ถ้าอยากจะไปหาหมอจริงก็ต้องแพงคุณยอมใจไหม
ผมทำมาลูกค้าคนไข้เป็นพันคน

แล้วก็อ้างว่าที่น้องกี้เสียชีวิตเพราะว่า
ร่างกายอ่อนเพลียอดนอนไม่ยอมกินข้าวมา
ก่อนทำศัลยกรรมอ้างแบบนี้นะคะ
แต่ว่าวันนี้ดูท่าทางอ่อนลงแล้วอ่อนลงไปหน่อยนึงแล้วนะคะ
ตำรวจภูทรเขลางนครอำเภอเมืองลำปาง
นำตัวนายธนัดพงศ์จิตธีรพิรมอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คนนี้ล่ะค่ะเป็นผู้ต้องหาที่เป็นหมอเถื่อนเนี่ยนะคะ
ที่ไปทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกให้กับน้องกี้
จนเสียชีวิตก็นำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วก็มีผู้เสียหายจำนวนมาก
ทยอยไปแจ้งความอย่างต่อเนื่องหลายสิบคนแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
พ่อของผู้เสียชีวิตและญาติของน้องกี้ผู้เสียชีวิต
ก็เดินทางไปเพื่อให้การกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกัน
ชื่อเจ้าของเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบปีเท่านั้นเอง
นางสาวจันจิราธิวงเงิน
นางสาวจันจิราบอกว่าเป็นเจ้าของเฉพาะในนามเท่านั้น

ยอมเปิดเผยแล้วเหรอครับยอมเปิดเผยแล้วบอกว่าตอนแรกหมอเถื่อนเนี่ย
นายธนัดพงศ์เนี่ยเป็นเจ้าของจริงแล้วก็บอกว่า
ขอใช้ชื่อหน่อยได้ไหม ให้มาดูแลเรื่องของงานเอกสาร
เรื่องเงินผู้ต้องหาจะเป็นคนดูแลเอง
จะให้นางสาวจันจิราดูเรื่องงานเอกสารเท่านั้น
แล้วก็ขอชื่อมาใช้เป็นเจ้าของคลินิกแล้วก็สัญญาว่า
ถ้าเกิดให้ชื่อมาใช้นะเดี๋ยวให้เงินเดือนหมื่นห้าเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวให้บ้านให้รถให้หลายอย่างเลยอ๋อ
นางสาวจันจิราก็เลยยอมยินยอมให้ใช้ชื่อค่ะ
คือเขาจะ วางอนาคตให้แล้วก็ในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างนี้ค่ะ เขาบอกเขาชักชักจูงหนูให้หนูมาแบบว่าใช้ชื่อในการเปิดคลินิก
แล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยเพราะว่า เรื่องจะ เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้หนูก็ไม่รู้ว่าผลที่ตามมาจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ตอนนี้รู้สึกกลัวไหมครับหลังจากที่ออกมาเปิดเผยแล้วก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตอนตอนแรกก็กลัวค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ ไม่ไม่กลัวแล้วค่ะก็คือต้องสู้
คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูในมุมของการจ่ายค่าเสียหายกันหน่อยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เราก็นำเสนอข่าวไปว่านายธนัดพงศ์หมอเถื่อนคนนี้เนี่ย
เคยไปปรากฏตัวที่งานศพของน้องกี้แล้วก็ไปบอกกับครอบครัวของน้องกี้ว่า
เดี๋ยวจะจ่ายค่าเสียหายให้ครับสามแสนบาททางครอบครัวก็บอกว่ามันไม่พอนะสามแสน
นายธนัดพงศ์ก็เลยเสนอให้เสนอให้เองเดี๋ยวเพิ่มให้เป็นห้าแสน
แล้วก็จะจ่ายให้อีกล้านห้าผ่อนจ่ายปีครึ่งแล้วให้เงินพิเศษอีกเดือนละห้าพัน
ต่อเนื่องเลยยี่สิบปีบอกแบบนี้แล้วออกมาให้ข่าวว่าที่หายหน้าหายตาไป
ไม่ได้หนีเพราะต้องไปหาเงินมาจ่ายค่าเสียหายให้กับครอบครัวของน้องกี้
ครอบครัวของน้องกี้ก็เลยบอกว่าไม่ได้ไปขอค่าเสียหายอะไรเยอะแยะแบบนั้นนะ
ตัวนายธนัดพงศ์นี่แหละเป็นคนเสนอมาเองอย่ามาอ้างว่าที่หายหน้าไปเพราะไปหาเงิน
คือเหมือนกับว่าบอกว่าตัวเองไม่ได้หนีอะค่ะที่หายไปเพราะว่าจะไปหาเงินมาจ่ายค่าเสียหาย
กับครอบครัวน้องกี้นึกออกมาเพราะว่าตอนแรกเนี่ยบอกว่าหนีไม่ยอมมา
ก็มาอ้างว่าไม่ได้หนีเพราะไปหาเงินอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ

ค่ะนี่คือพยานฝ่ายผู้เสียหายนะคะเขาก็มาให้ข้อมูลในลักษณะแบบนี้นะคะ
ก็การให้ข่าวของนายธนัดพงศ์ก็ทำให้ครอบครัวของน้องกี้เขาได้รับความเสียหายไง
เหมือนกับไปเรียกเงินเยอะอะไรแบบนี้
เขาแบบต้องมาหาตำรวจมาพบตำรวจเรื่องคดีไม่ได้เพราะว่าต้องไปหาเงิน

เนี่ยค่ะ ตัวคุณพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราสั้นว่า
ตกลงค่าเยียวยาค่าเสียหายเนี่ยเป็นไปด้วยความเต็มใจของทั้งสองฝ่าย
ต่อหน้าคนกลางมีพยานหลายคนแต่ไม่รู้ว่าทำไมนายธนัทพงศ์ผู้ต้องหาเนี่ย
ถึงให้ข่าวจนครอบครัวได้รับความเสียหายให้ข่าวว่าทางครอบครัวเรียกค่าเสียหายเยอะ
ต้องหนีไปเพื่อไปหาเงินพูดแบบนี้ครอบครัวเขาก็ได้รับผลกระทบนะคะ
คุณพ่อก็เลยบอกว่าขอไม่พูดอะไรมากเรื่องนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินคดีของตำรวจค่ะ
แต่น้องที่ถูกเอาชื่อไปเป็นเจ้าของคลินิกบอกว่าจะต้องสู้แล้วเนี่ยอันนี้ถูกต้องแล้วนะ

แล้วท่านไหนก็แล้วแต่นะครับที่เขาเอาชื่อไปเปิดคลินิกเถื่อนหรือว่ารู้กับเขาแหละ
แต่ว่าเป็นชื่อเราคนเดียวเนี่ยคนอื่นไม่รู้แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเนี่ย

ใช่ค่ะเนี่ยนางสาวจันจิราที่เขาถูกขอชื่อไปใช้เนี่ยก็ถูกแจ้งข้อหานะหลายข้อหาเลยนะคะ